เมื่อวานนี้นะคะในช่วงเย็นบันเทิงไทยรัฐนำเสนอภาพไปแล้วค่ะ
คุณเป้ยปานวาดอุ้มท้องสวยมาก
คือคนท้องอะไรจะสวยขนาดนี้เอาจริง

ซึ่งเนี่ยค่ะดิฉันก็ทำทรงเป้ยเลย โอ๊ยเป๊ะ
ต่างหูก็ได้อยู่ได้หมดเลย
บอกว่าเธอสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยน่ารัก
ที่สำคัญหน้าผมปั๊วมาก
เป็นทรงฮิตมาเลยนะคะน้องฉัดจัดให้

อุ้ยแต่สวยโอ้ไม่แต่เขาไปแต่งที่โรงพยาบาลเลยนะ
ซึ่งนี่แหละค่ะคุณเป้ยก็บอกว่า
เป้ยไม่ขอพูดเรื่องครอบครัวแล้วกันนะคะ
เพราะว่าจริงอยากจะพูดถึงเรื่องท้อง
ตอนนี้อาการท้องแข็งโดยรวมดีมากเลยค่ะ
ไม่เชื่อไปฟังเป้ยอีกครั้งเลยดีกว่าค่ะ

เป้ยรู้อย่างเดียวก็คือสิ่งที่เป้ยอยากจะทำตอน
ก็คือโฟกัสเรื่องลูกเรื่องเด็กในท้อง
ให้คลอดออกมาปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองค่ะ

ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมเป้ยสำหรับ คือ
คือตอนนี้มันช่วงที่เป็นเขาเรียก
ท้องแก่โค้งสุดท้ายอะเนาะจะคลอดอยู่เดือนหน้าแล้วอะ
เป็นปกติคนธรรมดาทั่วไปก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วค่ะ

ทำไมคะ ดิฉันก็เข้าใจก็รับฟังแล้ว

คุณเป้ยคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นรู้สึกไงบ้าง?

เป้ยขอภาพเป้ยตัวจริงกับเป้ยตัวปลอมครับ

เพราะว่าตอนนี้อาการท้องแข็งก็คือไม่ได้อุจจาระมาหลายวันแล้ว

ค่ะเฉพาะสุขภาพนะคะ

เรื่องมือที่มัน จะเหมือนเกินไปนะคะไม่ต้อง
แต่คุณเป้ยนอนอยู่โรงพยาบาลเปิดดูดิฉันอาจจะขำ

ว่าตกลงคุณป๊อปสามีคุณเป้ยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือเปล่า แล้วเขาจะ
กันหรือไม่ไปฟังกระแตสุภักษรตอบเท่าที่จะตอบได้ค่ะ เมื่อวานกระแตก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเป้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีครอบครัวของคุณป๊อปก็มาคุณป๊อปก็มา บางคนหลายคนถามกระแต
ว่าคุณป๊อปมาไหมก็มานะคะ คือเขาได้มีการปรับความเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับจากที่เราทราบมา
เอาเป็นว่ากระตาขออวยพรแล้วกันนะ
บางทีมรสุมมันเข้ามามันก็เข้ามาแหละ

แล้วขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่รักกันเหมือนเดิม
อย่างสาวปริศนาคนนั้นก็เหมือนยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ ได้แบบ ได้ได้มีการแบบ แต่ไม่ได้

แต่สนใจตรงครอบครัวของคุณเป้ยมากกว่า
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ

แล้วก็เมื่อวานค่ะในเพจบันเทิงออนไลน์ของเรา

บางทีก็อย่าโทษแต่ฝ่ายชายฝ่ายเดียว
เพราะว่าฝ่ายหญิงนี่นะคะ
ก็ที่บอกว่า พฤติกรรมทำ
ดีนักพฤติกรรมทำผัวเอือมระอานั่นเอง
แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อนะคุณว่าเป็นใคร
เขาบอกว่ายกตัวอย่างให้มองอีกมุมนึงว่าอย่างนี้
ถ้าไปดูในรายละเอียดก็มีแบบเรื่องค่าราชการนู่นนั่นนี่
ควรให้เกียรติดิฉันไม่รู้ว่าเป็นใครจริง
บอกว่ามีพฤติกรรมเครื่องข้าวเครื่องของใส่สามี
ชอบหักหน้าสามีกลางผู้คน
ใช่แล้วซึ่งสามีเองก็มีตำแหน่งมียศหน้าที่การงานที่ดีใน

เขาเรียกว่าอะไรต้องดูให้ครบถ้วนข้อมูล
จริงไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิงทุกข่าวในสังคมเรา
ต้องฟังข้อมูลแล้วค่อยมากันกรองกันอีกทีละกันนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนมันมีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการที่

อันนี้น่าจะเป็นสาวนิรนามที่ทำให้ครอบครัวของคุณเป้ยเนี่ย
อาจมีเรื่องปัญหาไม่สบายใจกันนะคะ
แต่คราวนี้ก็กลับมาครั้งนึงแล้วก็มาพูดบอกว่า
ถ้าไม่รู้จริงก็ไม่ต้องมาพูดแบบนี้
รอฟังเธอ กลายเป็นเรื่องแซ่บเข้าไปอีก
บอกว่าโดนแบบนี้ก็ยังไม่เข็ด
ก็ยังจะแบบโดนตีกันแล้วก็มาผุดขึ้นมาใหม่อีก
แต่เขาก็บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ตัวจริงนะ

รอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ